คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะช่วงเย็นเมื่อวานที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะคะ
ไปพบศพผู้หญิงเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอายุแค่สิบหกเป็นชาวพม่า
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่าอะค่ะซึ่งประตูด้านหน้ายังล็อกอยู่เลย
จากการตรวจสอบไม่มีร่องรอยของการข่มขืนนะคะแต่ว่าเงินของแม่หายไป
แล้วก็เป็นเงินที่เก็บเอาไว้เป็นอย่างดีกล่องที่เก็บเงินยังอยู่แต่เงินหาย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตนี่แหละรู้ที่ซุกซ่อนเงินด้วย
แล้วก็มาก่อเหตุเพื่อที่จะหวังต่อเงินเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเช่าที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ห้องเช่าห้องที่สามประตูด้านหน้ายังล็อกอยู่เลย
ด้านในก็ล็อกด้วยนะคะคือล็อกสองชั้นเลย
ตามตัวมีบาดแผลถูกของมีคมแทงหลายแห่งค่ะไม่มีร่องรอยของการถูกข่มขืนนะคะ
นางมูเออายุสามสิบปีก็เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเป็นน้องสาวคนเล็ก
ห้องเช่านี้อยู่กันสี่คนนะคะคือแม่ตัวเธอน้องชายแล้วก็ผู้ตาย
เช่าห้องอยู่ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
ผู้ตายเพิ่งจะมาอยู่ด้วยประมาณสองปีกว่า
ก่อนหน้านี้ก็รับเลี้ยงเด็กตอนนี้ไม่ได้ทำงานอะไร
เพราะว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะทำงานในโรงงานได้
ตอนที่ทุกคนออกไปทำงานก็จะล็อกกุญแจหน้าห้องเอาไว้
แล้วก็ให้น้องสาวล็อกกรอนประตูด้านในอีกชั้นหนึ่ง

คือทำให้เหมือนไม่มีใครอยู่ในห้องอะค่ะนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ
เวลาเข้าออกหรือจะไปซื้ออะไรกินก็ออกทางด้านหลังห้อง
ทุกวันเธอก็จะโทรศัพท์มาหาผู้ตายนะคะมา
ถามเป็นยังไงบ้างเพราะผู้ตายเป็นคนหน้าตาดี
ไม่มีแฟนกลัวจะเหงาข้างห้องไม่มีใครอยู่
เพราะทุกคนออกไปทำงาน พี่สาวก็จะโทรคุยกับน้องตลอด
วันเกิดเหตุงานยุ่งมากเลยไม่ได้โทรศัพท์มาหา
พอเลิกงานกลับมาที่ห้องพบว่าน้องถูกฆ่าตายแล้ว
แต่สิ่งที่หายไปก็คือเงินของแม่ค่ะเงินสดหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
แม่ซ่อนเอาไว้ในกองผ้า แต่สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาท
ที่แม่ห่อกระดาษเอาไว้ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
คนในครอบครัวก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะคนร้ายน่าจะมาเคาะประตู
เรียกน้องสาวจากหลังบ้าน เพราะว่ากรอนด้านหลังไม่ได้แน่นหนาอะไร
พอน้องสาวเปิดประตูแง้มดูคนร้ายอาจจะใช้มือกระชากประตู
กรอนประตูหลุดออกแล้วก็บุกเข้าไปเอามีดแทงน้องสาว
คือแทงกระหน่ำแทงหลายแผลเลยเพราะว่าสภาพเลือดที่เจอในห้องอะค่ะ
เหมือนกับ น้องสาวของเธอตะเกียกตะกาย หนีออกมาทางประตูหน้า
อาจจะหมดแรงสู้ เพราะว่าน้องสาวตัวเล็กมากด้วย
คนร้ายก็เลยลื้อข้าวของขโมยเงินแล้วก็วิ่งหนีออกไปทางประตูด้านหลัง
ใช้ถังพลาสติกขนาดเล็กปิดประตูเอาไว้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คาดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัว
รู้จักครอบครัวเธอพอสมควรเพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหว
รู้ว่าทุกวันที่ห้าของเดือนทุกคนจะต้องเตรียมเงินจ่ายค่าห้องพัก
แล้วก็ต้องมีเงินสดเอาไว้ในบ้าน
เดือนที่แล้วแม่ถูกลอตเตอรี่ได้เงินมาเป็นหมื่น
แล้วคนแถวนี้รู้กันหมดเลย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของครอบครัวเธอค่ะ ตอนที่เราเข้ามามาเจอศพน้องนะแม่คนเจอก่อนก็เราก็ไม่รู้
ถ้าพัดน้องแบบนี้ก็แม่ก็ตกใจไปแล้วก็แม่ก็หนีออกไปเลยทุกทีพี่โทรมาก็น้องอยู่บ้านดีๆนะประตูอะไรอะไรปิดให้เรียบร้อย กินข้าวยังอะไรอะไรพี่ก็คุยมาถามเขาอยู่
เราเป็นผู้หญิงคนเดียวอย่าออกไปไหนไปนี่
ค่ะพี่หนูไม่ได้ไปไหนพูดอย่างนี้
ทำใจไม่ได้เลยไม่ให้น้องอย่างนี้พี่
น้องเรา เราก็อยู่มานี่นานแล้วไม่เคยเห็นกัดร้ายแบบนี้เลย
ส่วนแม่ของผู้ตายนะคะนางสามย่าอายุห้าสิบสามปี
บอกกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยว่าเสียใจมาก
ที่คนร้ายมาฆ่าลูกสาวแม่นะคะ
คิดเลยจริงว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้

อยากจะให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
แม่รักลูกสาวแม่คุณเรียก
แม่ก็ไปทำงานคนเดียวแล้วแม่ไม่มีผัวกิน
เขามาทำงานให้ลูกเรากินนี่แหละ
ให้ขาดข่าวเลยตายให้ตายไปเลย
โรคข้าวต้องตายข้าวก็ต้องตายอย่างนี้แหละ
จ้ะจ้ะลูกสาวเราเลยแหละ
ลูกสาวนะไม่มีพื้นเนี่ยลายลายผู้ชายแล้วไม่มีพื้นเนี่ย
ลูกลาวเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ไปนี่ไปโน่นมันอยู่นานนี่
ทุกวันเนี่ยแม่กลับมานะมันรอแม่อยู่ชีวิตแม่พังไปเลย
ส่วนเพื่อนข้างห้องค่ะเป็นชาวมอน
แล้วก็มีผู้หญิงอายุสิบสองเด็กผู้หญิงอยู่ห้องใกล้กันนะคะ
เขาก็เล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งเล่นกันอยู่นอกห้อง
ไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนไหน
ไม่มีใครได้ยินเสียงผิดปกติอะไรเลย
รู้อีกทีก็คือแม่ของผู้ตายมาตะโกนว่าใครฆ่าลูกเนี่ย
คนที่อยู่แถวนั้นตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางตำรวจสพบางโทรัฐบอกว่าอยู่ระหว่างการแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้ตรงนั้นนะคะ
แล้วก็จะเรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำอย่างละเอียด
จัดชุดสืบสวนของสพบางโทรัฐแล้วก็ที่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
เบาะแสของคนร้ายตอนนี้ยังฟันทงไม่ได้นะคะ
ว่าคนร้ายเป็นคนไทยหรือเป็นแรงงานต่างด้าวด้วยกัน
ซึ่งร่างของผู้เสียชีวิตได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแก้วมงคล
ก็มีคนใกล้ชิดมาแสดงความเสียใจกันเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะ
คนก่อเหตุนี่ใจคอโหดร้ายมากนะฮะ